ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐค่ะ

สวยแล้วที่เราต้องเตรียมความพร้อมขนาดนี้

ไม่ธรรมดามีสาวสวยมาหลายคนมาก
เดี๋ยวช่วงท้ายได้เจอน้องกันอย่างแน่นอน
แต่ว่าช่วงนี้มาติดตามข่าวบันเทิงกันก่อนนะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะยังอยู่ที่กระแสข่าวเมาส์ข่าวลือเรื่องของเตียงหักรักร้าว

สำหรับนางเอกสาวหมิวละลิตาเขาเมาส์กันว่าเลิกรากันไปกับสามีสารวัตรกล้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยเขาโพสต์นะคะว่าให้กำลังใจพร้อมกับบอกว่า
ความรักไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอค่ะ
ทีนี้เราก็มีโอกาสได้เจอกับคุณดังพันกรนะคะ
เขาก็เลยเปิดเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ
ว่านอกจากจะโพสต์ให้กำลังใจนักแสดงรุ่นพี่ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว
ช่วงที่เกิดข่าวเนี่ยตัวเองก็ได้มีโอกาสพบเจอกับคุณหมิวเขาเหมือนกัน
ซึ่งทุกครั้งก็เห็นดาราสาวรุ่นพี่มีสีหน้าสีตาที่สดใสดี
แต่ไม่ทราบว่าลึกข้างในแล้วเนี่ยเป็นยังไง
ทั้งนี้นักร้องหนุ่มก็ปฏิเสธนะคะว่าก็ไม่ได้ทราบรายละเอียดไปมากกว่าใคร
เพราะถือว่าเป็นเรื่องในครอบครัวของคุณหมิวค่ะ
แกก็ดูแบบไม่ค่อย

แต่เรารู้สึกได้ว่าข้างในพี่หมิวอาจจะวีคอยู่
ก็เข้าไปกอดพี่หมิวว่าสู้นะ
ไม่ไม่ครับผมเราก็ทราบข่าวเราก็รู้สึก
ในฐานะที่คนรู้จักกันอะไรอย่างนี้ครับ
ก็อยากให้กำลังใจอะไรอย่างนี้ครับ

คุณผู้ชมไปรอคุณหมิวละลิตาถ่ายรายการ
พอคุณหมิวออกมาปุ๊บชีก็ตอบแบบสั้นนะคะ
ตอนนี้พี่ยังไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์อะไร

คือปากยังยิ้มแต่ใจข้างในเนี่ยไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกัน